หนึ่งในนั้นก็คือร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสา
ซึ่งตอนนี้ได้เลื่อนชั้นยศเป็นพลตำรวจโทตระกูลทาอาสา
หน่วยอรินทราชสองหกแล้วนะคะซึ่งร่างของพลตำรวจโทตระกูลเนี่ย
ก็ได้เดินทางถึงบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงรายแล้ว ซึ่งก็มีพิธีรับศพอย่างสมเกียรติด้วยค่ะ
เมื่อเวลาแปดโมงเช้านะคะที่วัตรีทศเทพวรวิหาร
เจ้าหน้าที่ได้อัญเชิญร่างของพลตำรวจโทตระกูลทาอาสาวัย สามสิบห้า ปี
ผู้บังคับหมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สองกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย
หรือว่าหน่วยอรินทราชสองหกหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าผู้กองปุ๊

พอไปถึงที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงค่ะ นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
พร้อมกับตำรวจกองเกียรติยศทหารต่อชดครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้อง
ก็มาร่วมในพิธีรับศพของพลตำรวจโทตระกูลกันด้วยความอาลัยนะคะ
จากนั้นมีการจัดขบวนรถเคลื่อนย้ายศพไปยังวัดดงมะตืนที่ตำบลผางามในอำเภอเวียงชัย
แล้วก็มีการนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลามงคลธรรมสามัคคีท่ามกลางครอบครัวและญาติพี่น้องที่ยังคงเสียใจแล้วก็ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญพวงมาลาหลวงพระราชทาน
วางหน้าหีบศพของพลตำรวจโทตระกูลทาอาสา โดยครอบครัวและญาติพี่น้องต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
และในวันนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้มาร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพพร้อมกับเป็นเจ้าภาพร่วมกับตำรวจภูธรภาคห้าด้วย
กวนกับนางเพียรศรีพ่อและแม่ของผู้กองปุ๊ก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีหลานสาวที่เป็นลูกของน้องชายผู้กองปุ๊
เขาบอกว่านอนไม่หลับอยู่สองคืนค่ะเพราะว่าหลานคนนี้ติดลุงมาก
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่จะเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า
แล้วพอตอนสร้างบ้านเสร็จ ผู้กองปุ๊กก็เคยบอกกับพ่อแม่นะคะว่า
ให้พ่อกับแม่อยู่แต่ตัวเขาเนี่ยคงจะไม่ได้อยู่ด้วย
กับแม่ก็บอกว่าก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่าคำพูดนี้เนี่ยมันจะเป็นลางอะไรด้วยหรือเปล่า

สำหรับนายตำรวจอีกหนึ่งนายที่เสียสละชีวิตไปกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
ก็คือพันธุ์ตำรวจโทเพชรัตนกำจัดภัย
เป็นตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกเช่นเดียวกันนะคะ
ที่สาราห้าทับหนึ่งวัตรีทศเทพวรวิหาร

ก็ถูกนำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนา
และมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เข้าร่วมงานก็ยังคงเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
โดยจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพพันตำรวจโทเพชรรัฐ
ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เวลาบ่ายสามโมงตรงค่ะ ครับ